วัยรุ่นหกคนที่รุมทำร้ายชายพิการจนเสียชีวิต
ล่าสุดวันนี้ค่ะทางด้านของแฟนสาวนะคะที่พยานในที่เกิดเหตุเนี่ยบอกว่ามีการตะโกนที่จะให้เอาชีวิตของชายพิการด้วย
วันนี้ถูกฝากขังผลัดแรกแล้วนะคะแล้วก็สารพิจารณาคำร้องแล้วเห็นควรให้ฝากขังได้
ซึ่งเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ก็ควบคุมตัวเข้าเรือนจำในทันทีค่ะ ตำรวจนครบาลโชคชัยคุมตัวนางสาวเกม
แฟนสาวหนึ่งในผู้ต้องหาร่วมกันรุมทำร้ายนายสมเกียจศรีจันทร์ชายขาพิการจนเสียชีวิต
มาขออำนาจศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกฝากค้างเป็นผลัดแรกเนื่องจากต้องสอบปากคำพยานเพิ่มเติม
เกรงว่าผู้ต้องหาจะหลบหนีได้

ไม่มีญาติหรือบุคคลใกล้ชิดของนางสาวเกมเข้าติดต่อยื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวแต่อย่างใด
กระทั่งสารพิเคราะห์คำร้องของพนักงานสอบสวนแล้วเห็นควรให้ฝากขัง
เจ้าหน้าที่ราชธรรมจึงได้ควบคุมตัวผู้ต้องหาไปยังทันทะสถานหญิงกลางทันที
สำหรับความคืบหน้าในคดีตำรวจระบุว่าตอนนี้อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติม
ซึ่งใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วเหลือเพียงผลหลักฐานทางวิทยาศาสตร์
และการนัดสอบปากคำพยานเพิ่มเติม ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือนายอนันตชัยชัยเดช
ทนายความฝ่ายผู้เสียชีวิตที่ได้นัดหมายสอบปากคำให้การในฐานะพยานอีกครั้งในช่วงเช้าของวันพรุ่งนี้
สำหรับคดีนี้ตำรวจได้ควบคุมตัววัยรุ่นทั้งหกคนตั้งแต่วันเกิดเหตุ
ซึ่งทั้งหมดให้การรับสารภาพว่าลงมือทำร้ายผู้ตายจริงแต่อ้างว่าเป็นการป้องกันตัว
ซึ่งตำรวจก็ได้แจ้งข้อหาร่วมกันทำร้ายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
และพกพาอาวุธในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
ซึ่งตอนนี้ผู้ต้องหาทั้ง หก คนถูกควบคุมตัวไว้ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครค่ะ